มาดูเหตุสยองที่เกิดขึ้น ที่ห้องน้ำสนามบอลกันหน่อยนะคะครับ
ผู้ชายคนนึงก็ไปเล่นบอลตามปกติเสร็จแล้วเขาไปเข้าห้องน้ำ
สุดท้ายเป็นศพเปลือยกายอยู่ในห้องน้ำนะคะ
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมเกิดขึ้นภายในห้องน้ำสนามฟุตบอลแห่งหนึ่งค่ะ
ที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

พบว่าผู้ตายอยู่ในสภาพเปลือยกายแล้วก็นอนคว่ำหน้าค่ะ
ผู้ตายคนนี้ก็คือนายอนุสรหาเมคีอายุ สามสิบเอ็ด ปี
แล้วก็จากการตรวจสอบไม่พบร่องรอยการต่อสู้
ก็มีการบันทึกภาพในที่เกิดเหตุเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ทีนี้ก็ไปสอบถามไปถามเด็กชายธนากร
น้องก็ไปซ้อมฟุตบอลตามปกติอะค่ะแล้วก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นผมจะไปเข้าห้องน้ำชายห้องซ้ายสุดเลย
แต่ไปเปิดประตูเอ๊ะทำไมเปิดประตูไม่ออกเปิดไม่ได้
ก็เลยไปตามพี่รอปภมาให้เปิดประตูแต่ก็ไม่สำเร็จ
ก็เลยใช้บันไดปีนขึ้นไปดู
พอปีนขึ้นไปเห็นว่าผู้ตายนอนเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำดังกล่าวนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็ได้มอบศพให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัย
นำส่งโรงพยาบาลชนบุรีเพื่อให้ชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็มอบศพให้กับญาติเพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปนะคะ
ยังไม่ทราบใช่ไหมฮะว่าสาเหตุการเสียชีวิตคืออะไร
ในสภาพเปลือยตายปริศนาเนี่ยนะครับ